ข่าวต่อไปนี้ ผู้ชายคนนี้เขาถือมีดครับ
แล้วก็จี้คอตัวเองเดินไปมาอยู่บนสะพาน นะคะครับ อ่าฮะ
ทีนี้จังหวะที่เจ้าหน้าที่จะไปคุมตัวนะ
เขาก็โดดน้ำทะเล หนี แล้วเขานิ่งเลยอะครับอือฮะ
ลอยอยู่ในทะเลนิ่งตายหรือไม่ตาย

หางเรือจะไปบาดมันนั้นน่ะ

คอตัวเองเขาตะโกนบอกคนแถวนั้นว่าเขาเพิ่งไปฆ่าคนตายมาค่ะ
อายุน่าจะสักไม่เกินสามสิบนะ
เขากระโดดลงไปในทะเล
แล้วลอยนิ่งอยู่ตรงนั้นนะคะชาวบ้านนักท่องเที่ยวมุงดูเหตุการณ์
อยู่บนสะพานใหม่ชนบุรีตรงนี้นะคะ
ที่ตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเนี่ย
ซึ่งผู้ชายคนนี้เขาเหมือนกับเขาเพี้ยนอะ
เอามีดจี้คอตัวเองเดินไปเดินมาบนสะพาน
ชาวบ้านก็บอกตำรวจค่ะบอกให้ตำรวจไปตรวจสอบหน่อย
ก็เห็นแหละว่าผู้ชายคนนี้เดินไปเดินมา
ในมือก็ถือมีดอยู่เข้าไปเจรจาแล้วนะ
แต่ท่าทางของเขาคือดูเขาไม่ได้มีท่าทีจะอ่อนลงเลย
จังหวะที่ตำรวจจะเข้าชาร์จเท่านั้นแหละค่ะ
ผู้ชายคนนี้กระโดดลงน้ำเลยแล้วนิ่งเลยค่ะ

กู้ภัยนะเอาเรือไปไปช่วยเหลือขึ้นมา
แล้วผู้ชายคนนี้ค่ะเขาก็ยังนิ่งอยู่
คือเหมือนทำเป็นตายนี่นี่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อกี้ไหม

ใช่ค่ะไม่พูดไม่จาอะไรกับใครเลย

เขารู้ว่าไม่ได้ตายไม่ได้ลอยอืด
ใช่ค่ะแหมเพิ่งกระโดดไปเมื่อกี้เอง
ก็เลยเอาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลชนบุรี
ตอนเอาควบคุมตัวขึ้นมานะก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะฮะ

แต่ทีนี้พอเราไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะ
เขาบอกว่าไม่ได้รู้จักหรอกกับผู้ชายที่เกาะเหตุ
แต่ก็เห็นแหละว่าผู้ชายคนนี้ถือมีดจี้คอตัวเองอยู่

ว่าเนี่ยไปแทงสามีของแฟนเก่าจนตาย

เพราะผู้ชายคนนี้อยู่เดินมาบอก

ใช่ค่ะแล้วมีการมาถามผู้หญิงคนนี้อีกว่า

ตอนนั้นผู้หญิงคนนี้เธองงค่ะว่าเราไม่ได้รู้จักกัน

แต่เธอก็พยายามใจดีสู้เสือนะ

แล้วคือสังเกตที่คอคอมันมีบาดแผล

ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยรีบแจ้งตำรวจเลย
เพราะว่าอยากให้ตำรวจพาตัวไปรักษาหน่อย
เดี๋ยวลองฟังเสียงน้องคนนี้หน่อยนะคะ
เขาบอกว่าทีนี้เขาบอกว่า

เขาก็เล่าว่าเขาทำอะไรมาแล้วทีเนี้ย

เขาบอกว่าเขาแทงแฟนแฟนเก่าของแฟนเขาอะ

แล้วทีเนี้ยเขาก็มีแผลตรงเนี้ยพี่ อ่า แล้วอยู่

แล้วว่าเขาเขาก็แบบว่าเขาบอกจะแจ้งความจะมอบดีไหม

แล้วเขามาจอดตรงเนี้ยแล้วเขาถือ
มีดขึ้นเตรียมปลาว่าจะปลาใส่พวกหนู
ก็ตำรวจเนี่ยแหละพี่ไปไปมาเขาเดินเขาบอกให้วางอาวุธเขาเดินข้ามมาเนี่ยเขาปีนอยู่บนเนี้ยสักพักเขาก็โดดลงไป อืมเนี่ย

ทีนี้เดี๋ยวตำรวจต้องสอบสวนผู้ชายคนนี้อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ